นอกจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่นี่เขามีการจัดขบวนเรือแห่เทียนทางน้ำ
จัดเป็นแห่งเดียวที่แรกของโลกนะคะ
ติดตามบรรยากาศได้จากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ
ขบวนเรือแห่เทียนพรรษาทางน้ำของชาวราชโด
เรียงรายเต็มท้องน้ำค่อยเคลื่อนขบวนมาตามสายน้ำ
ผ่านบ้านเรือนสองริมฝั่งคลองแต่งแต้มสีสันของลำน้ำ
ให้เต็มไปด้วยชีวิตชีวาท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยว
หลั่งไหลมาชมความงามของขบวนแห่ที่จัดขึ้นเพียงปีละครั้ง
เรือแต่ละลำตกแต่งอย่างสวยงามด้วยความคิดสร้างสรรค์
ถ่ายทอดเรื่องราวของวรรณคดีและวิถีชีวิตของชาวบ้าน

ท้องน้ำเต็มไปด้วยความคึกครื้นจากการแสดงพื้นบ้านบนเรือ
ค่ะ เทศบาลลาดชะโด
จัดงานแห่เทียนพรรษาทางน้ำแห่งแรกของโลก

ภายใต้คอนเซ็ปต์ชาวราชโดปรองดอง
ร่วมฉลองของราช เจ็ดสิบ ปี
จำนวนเรือที่ร่วมขบวนแห่ในปีนี้
มีจำนวนมากกว่าทุกปีกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ลำ
เทียนพรรษาในระยะทาง สี่ กิโลเมตร
เพราะมันเป็นจุดหนึ่งของคนราชโดของเรานะคะ
ที่บ่งบอกกับทุกคนว่า

สืบสารประเพณีไทยทางศาสนา

ด้วยการสืบทอดประเพณีอันดี
ก็ถือว่าได้ร่วมแทนคุณแผ่นดินแล้วค่ะ
ชาวบ้านใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาที
ก็เคลื่อนขบวนมาหยุดที่หน้าวัดราชโด

นำเทียนพรรษาไปถวายที่วัดราชโด
เป็นอันเสร็จพิธีบุญใหญ่ประจำปีค่ะ
ปีหนึ่งครั้งที่ชาวราชโดรอคอย
จัดประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำ

กมลวันการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน